เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีติดตามชมข่าวกันต่อนะครับ
เรื่องของการให้ระวังภัยกันนะฮะ
มีคนคนหนึ่งเขาก็โพสต์เรื่องราวว่ารถของเธอเนี่ย
ถูกขโมยภายในโรงพยาบาลเป็นรถจักรยานยนต์นะครับ
แม้ว่าจะจอดไว้ในโรงพยาบาลที่มีรอปภ.

และเป็นสถานที่จอดเฉพาะของรถจักรยานยนต์
แต่รถหายไปได้เพราะว่าโจรอ้วนผอมนะครับ
เรื่องนี้นะฮะก็มีการร้องเรียนเข้ามา
ยังไทยรัฐทีวีของเราจากนางสาวฮาไทยการเกื้อสกุลนะครับ
บอกว่า สิบหก มกราคมที่ผ่านมาไปเยี่ยมญาติ
ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรี
จอดรถจักรยานยนต์เอาไว้ที่ลานจอดรถของโรงพยาบาลนี่แหละฮะ
กระทั่งเวลาสามทุ่มกำลังจะกลับบ้าน

ก็เดินลงมาจะเอารถของตนเองจะกลับบ้าน

จึงรีบเข้าแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรี
แล้วก็มีหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าน่าจะเป็นโจรอ้วนผอม

เพราะคนหนึ่งอ้วนคนหนึ่งก็ดูลักษณะผอมนะครับ
แต่เธอโพสต์คลิปเหล่านี้ไว้ด้วย
ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวบอกว่า
โอ้โหขนาดไปจอดไว้
ยังสถานที่ที่จัดไว้ให้จอด
จอดไว้ในโรงพยาบาลด้วยซ้ำ
จอดไว้ในที่ที่มีรอปภดูแลด้วยซ้ำ
แต่ทำไมรอปภของโรงพยาบาลมี

แปลกใจมากคือมีไว้เพื่อ

หรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยหละหลวม
หรือว่านอนกันไม่สนอะไร
เพราะรถก็ล็อกสัญญาการขโมยก็มี

หลักฐานต่างเธอก็ไปยื่นให้กับ

จอดไว้ที่ไหนก็ตามระมัดระวังดูแล

เดี๋ยวนี้มากันเป็นแก๊งมีกรรมวิธีการ

มีรีดรายชื่อมาเลยนะคะว่ายี่ห้อนี้

ถูกต้องก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะสำหรับผู้ใช้รถจักรยานยนต์ค่ะ